คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวใหญ่ในบ้านเรา
ก็คือข่าวชิงทองที่ห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ก็ผ่านมา สี่ วันกว่าแล้ว ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดมันมีหลายกรณีใช่
ตำรวจเร่งสอบพยานที่เห็นโจรตอนนี้สอบไปยี่สิบปากแล้วก็จะสอบเพิ่ม
เชื่อว่าโจรร้ายยังอยู่ในประเทศเพราะมีการเรียบเรียงเส้นทางผ่านวงจรปิด
ที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโอ้โหเกือบร้อยกล้องแล้วนะฮะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งเรื่องของการแชร์ข่าวในโลกโซเชียล

บอกว่าคนแชร์มั่วหาว่าตัวเขาเป็นโจรชิงทอง
และเป็นผู้ต้องหาชิงทองเมื่อปีห้าหกที่ภูเก็ต

ที่เจ้าตัวเขาก็ต้องออกมาแก้ข่าวและออกไปแจ้งความด้วยนะครับ
แต่ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ห้างโรบินสัน
เช้านี้เขามีการทำบุญ
เขามีการทำบุญครับทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทางห้างให้กับพนักงาน
ห้างร้านทุกคนด้วยนะฮะ
นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป
มาจัดพิธีทำบุญครั้งนี้นำโดยหลวงพ่อสารัน
หรือว่าพระครูจันทศิริธรนะครับเจ้าอาวาสวัดดงน้อย

และทางห้างมีการเชิญคณะผู้บริหาร
นำโดยนายวุฒิเกียรติเตชะมงคลาพิวัฒน์
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโรบินสันจำกัดมหาชน

นำพนักงานและครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปนะฮะ
ถึงแม้ว่าในตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ก็ได้แต่พูดให้กำลังใจพนักงาน

กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยนะครับ

โดยเฉพาะครอบครัวของผู้สูญเสีย
แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะผ่อนคลาย
เพราะว่ามีการให้กำลังใจกัน
ภายในคนในครอบครัวเอง
ภายในคนที่ประสบเหตุด้วยกันเอง
แล้วก็พนักงานร้านค้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่าง

ใช่ค่ะภาพนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าในภาพมันเขียนว่านี่คือผู้ต้องสงสัยชิงทองที่ลบบุรี

เจ้าตัวเขาได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนสิคะ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่โจรชิงทอง

ที่บัตรประชาชนที่อยู่อยู่ที่กำแพงเพชร
ขึ้นหน้าตาชัดเจนเลยนะฮะ
แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็บอกว่า
เป็นผู้ต้องหาชิงทองภูเก็ตปีห้าหกด้วย
ใช่ค่ะทีนี้กลับกลายเป็นว่า
พอเขาระบุสถานที่คือระบุที่อยู่ที่บ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่สพเมืองกำแพงเพชร
ก็ไปถึงที่บ้านเลยนะตามบ้านเลขที่
ก็ไปเจอคนในครอบครัวของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาชื่อนายเอกทวีปค่ะ

ใช่ทีนี้พอไปเจอคนในครอบครัว

เขาก็ยืนยันว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง
ซึ่งเขาก็บอกนะบอกว่า
ผมอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เลยไปลงบันทึกประจำวันที่สนสามเศษตั้งแต่เมื่อวาน
คือเขาไปเมื่อวานไปแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ก็ไปในช่วงเวลาสักประมาณตอนเย็นแล้วนะ

แล้วเขาบอกว่ามีผู้แชร์ว่าเขาเป็นผู้ต้องหา
ขออภัยเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุปล้นทองที่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็ตัวของนายเอกทวีปเนี่ย

เพื่อแสดงเจตนาสุจริตตามใบตามใบลงบันทึกประจำวัน
แสดงเจตนาสุจริตว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าว
ก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวเขา
ขอลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะคือเขาก็บอกแหละว่าปัจจุบันนี้
เขาทำงานเป็นผู้จัดการโรงแรม
แถวแหลมชะบังที่ชนบุรี

ที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา
ทีนี้พอทราบข่าวก็กลัวว่าจะเกิดผลกระทบ
เลยบอกว่าจะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อปอทต่อไปด้วยนะคะ
เขาบอกว่าในอดีตเขาเคยทำผิดพลาดจริง
แต่ก็รับโทษชดใช้ในสิ่งที่ทำไปแล้ว
ปัจจุบันกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ

ตอนนี้มันเดือดร้อนหนักนะฮะ ใช่ค่ะ

ถ้าเกิดว่าฟังข่าวอะไรหรือว่าเสพข่าวอะไร
ต้องเชื่อจากแหล่งข่าวหรือว่าสื่อที่เชื่อถือได้

ก่อนที่จะนำเสนอผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่

จะรายงานสถานการณ์สดให้คุณผู้ชมได้ติดตาม

ส่วนเรื่องของการสอบปากคำพยานต่าง

เร่งสอบพยานที่เห็นโจรไปยี่สิบปากแล้ว

ทั้งกรณีของคนที่เห็นชายต้องสงสัย
มานั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟดัง
ตรงข้ามกับร้านทองก่อนวันก่อเหตุหรือว่าพยานผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ไปเจอไปเจอไปประจันหน้า
กับผู้ก่อเหตุตรงแยกไฟแดงนะครับ

บอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตามปกติแหละ
และเห็นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ฟีโนสีแดง

ก่อนที่จะมาจอดติดไฟแดงด้วยกัน
อยู่ที่สี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดลที่ลบบุรี
ซึ่งปรากฏว่าผู้ชายคนที่ขี่ฟีโน่เนี่ย
ขี่อยู่ช่องซ้ายสุดของถนน
ส่วนเธออยู่ช่องขวาสุดแล้วก็อยู่หลังรถของผู้ชายคนนั้น

เห็นผู้ชายคนนี้ทำท่าลุกลี้ลุกลน
ทำท่าหงุดหงิดและโวยวายอะไรบางอย่าง

ชี้หน้าเธอหาว่าขี่ตามมาทำไม
นี่แหละคือตัวเธอมองอยู่แล้วก็กลัวไง

ได้แต่กลัวอยู่ห่างไว้ดีกว่า
พอเธอมาติดตามข่าวสารบ้านเมือง

เธอก็โอ้โหฉุกคิดเลยว่า
ผู้ชายคนที่เจอตรงสี่แยก
และประจันหน้ากับเธอและชี้หน้ามาด่าเธอเนี่ย

ใช่ค่ะคือเวลาสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้

คำถามคือคนบอกว่าอุ๊ย
ทำไมจำเวลาตัวเลขได้เป๊ะทำไมจำได้แม่นเลยล่ะ
เพราะตอนนั้นเธอหยิบโทรศัพท์มือถือ
โทรมาบอกพ่อว่าเจอคนลักษณะแปลก

แล้วพอมาติดตามข่าวสารเท่านั้นแหละ
ก็เลยรู้ว่าเจ้านี้เป็นคนร้าย
จำได้แม่นนะว่าเส้นทางของคนร้าย
ที่ขี่ออกจากไฟแดงตรงนี้
คือมันตรงไปทางโรงพยาบาลอานันทมหิดล

พูดถึงเรื่องของ แยกตรงนี้หน่อย

อยู่ห่างจากห้างโรบินสันที่เกิดเหตุ

คนร้ายอาจจะเลี้ยวเข้าตามตรอกซอกซอย
เขาบอกที่ลบบุรีตรอกซอกซอยเยอะตำรวจบอกมา

เพราะถนนเส้นนี้มีซอยพระยาพิชัยดับหัก
หรือที่เรียกว่าชุมชนหลังวัดดงสวองอยู่ด้วย

ก็ผู้หญิงที่เป็นพยานก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า
เห็นว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่สูงมากนักนะฮะ
ไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไป
ส่วนชุดที่สวมใส่เอาแน่นอนเป็นชุดนี่แหละฮะ
ที่เพิ่งจะชิงทองมาจากห้างโรบินสันเลยนะครับ
ยอมรับว่าตอนแรกนะเธอก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นคนร้ายในคดี
เพราะว่าไม่รู้รู้แต่มันมาด่าฉันนะฮะฉันก็กลัวเหมือนกันนะฮะ
พอกลับถึงบ้านเห็นข่าวในโทรทัศน์ระบุเสื้อผ้าคนร้าย

คือชุดเดียวกันกับที่พบตอนจอดติดไฟแดงด้วยกันเลย
มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้มันคือคนร้ายแน่นอน
แล้วเธอก็รอดชีวิตจากเจ้าคนร้ายมาได้
เพราะคนร้ายนี้มันผ่านใช่ไหม

ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีให้สัมภาษณ์
ดังนั้นเราก็ต้องขอปกป้องสิทธิ์ของเธอ
ไม่ให้เห็นหน้าแล้วขอแปลงเสียงด้วย
ต้องปกป้องพยานนะฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ แล้วไปเจอเขาตรงไหน ติดไฟแดง พอดีติดไฟ
เรียนเขาเหมือนตะโกน แบบพูดอะไรหนูก็ไม่รู้นะ
อะไรนะคะ จำได้ไหมครับว่ารูปลักษณะคำพูด keyword อะไรเป็นประโยคเป็นประโยค keyword เขาชี้ชี้ไม้ชี้โบชี้เบอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าเป็นแบบเขาว่าใคร

เพราะว่าหนูมองเขาตอนนั้นหนูว่าใช่
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่เออใช่เปล่า รถก็เครื่องแต่งกาย จำรถจำรถด้วยเครื่อง
แล้วก็ไม่มีหมวกที่ว่าสงสัยนะ
เพราะว่าหนูเห็นในคลิปมันไม่ได้ใส่หมวกด้วย
แล้วไม่มีทะเบียนด้วย
สีแดงเลยรถหนูเห็นจำสีได้
และที่คุณผู้ชมเห็นว่าเหมือนกับรถขับแล่นไปตามเส้นทาง

แกะรอยตามเส้นทางที่พลเมืองดีเขาบอกเลย

ก็ต้องใช้ในการแกะรอยคนร้ายเหมือนกันค่ะ
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงมาทำคดีก่อนหน้านี้ก็ให้ข้อมูล
บอกว่าคนร้ายขับรถย้อนสอนจากหน้าห้าง
ก็ใช้เส้นทางเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสามหก
ขี่ไปประมาณห้ากิโลเมตรกว่า
พอขี่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางแยกตัดเข้าถนนสี่
ก่อนจะถึงแยกโพเก้าต้น
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปตามถนนนะคะ
ถนนเส้นนี้จะยาวประมาณสักกิโลหนึ่ง
ซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะคุณผู้ชม
กลางคืนมันจะเปลี่ยวมันจะไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
นี่ทำภาพกราฟิกที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
ค่อยแกะรอยไปพร้อมกันนะคะ

คือเป็นเส้นทางที่ทางพลตำรวจเอกวิรัชัย
เมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ใช่ค่ะซึ่งเส้นทางตรงนี้
ถ้าเกิดว่าขี่ไปเรื่อยจะเป็นทางสามแยก
ลัดเลาะถนนคันคลองส่งน้ำ
แล้วก็ตัดเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบท

เส้นทางนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันแบบชัดเจนนะคะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเลี้ยวเข้าถนนสาม
ตรงนั้นนะคุณผู้ชมมันจะเป็นแนวเขตค่ายทหาร
แล้วก็จะเป็นสถานที่สำคัญของราชการหลายสถานที่เลยค่ะ
แล้วถนนเส้นตรงนั้นมันก็จะมีกล้องวงจรปิดค่อนข้างเยอะ
ส่วนถ้าเป็นถนนเรียบคันคลองเนี่ยมันจะเป็นถนนลูกรัง
ถนนตรงนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะขับผ่านได้เท่านั้น
สำหรับถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์

พอขับมาไม่ว่าจะเส้นไหนก็ตามสุดท้ายค่ะ
มันจะบรรจบกันที่บริเวณวงเวียนพลร่มป่าหวาย
ทีนี้คนร้ายเนี่ยก็จะต้องมุ่งหน้ามายังถนนทางหลวงชนบท
หมายเลขหนึ่งศูนย์สามหกไปอีกสักประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
แล้วก็เข้าสู่ถนนพะหนโยธิน
จนไปถึงสี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดล
อันนี้คือตามคำบอกเล่าของพลเมืองดีที่เคยให้ข้อมูล
สำหรับถนนก่อนเข้าโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ก็จะมีถนนเข้าชุมชนวัดดงสวอง

คนทั่วไปสามารถเข้าออกได้ตามปกติ
แต่หากเป็นช่วงกลางคืนจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้น

นี่คือข้อมูลที่ชาวบ้านให้ข้อมูลต่อตำรวจ
แล้วก็เท่าที่ตำรวจจะพอเปิดเผยให้เราได้นะครับ
และกรณีที่คนร้ายอาจใช้เส้นทางหลวงชนบท
หมายเลขสามหกหกไปประมาณห้าจุดหกกิโลเมตร
จะเป็นเส้นทางแยกตัดเข้าถนนสี่ศูนย์
ก่อนที่อาจจะถึงแยกโพเก้าต้นนะครับ
โดยถนนชุมชนวัดดงสวองแล้วก็ถนนค่ายทหาร
หากเป็นคนชำนาญเส้นทางนะฮะ
เส้นทางจะสามารถลัดเลาะริมภูเขา
ตัดออกสู่จังหวัดลบบุรีได้นะครับ
ทางนี้เส้นทางทั้งหมดที่คาดการณ์ไว้เนี่ย
ตามความน่าจะเป็นนะของชุดสืบสวนนั้น
คนร้ายจะใช้ระยะทางทั้งสิ้น สิบเก้า กิโลเมตร
แต่หากไปเส้นทางปกติจะมีระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ
นี่คือเส้นทางต่างที่ทางตำรวจทางพลเมืองดีทางชาวบ้าน
พยายามที่จะแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจเขานะฮะ
แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าเส้นทางในลบบุรีเนี่ย
โอ้โหค่อนข้างจะสลับซับซ้อนเหมือนกัน
มันมีตรอกซอกซอยเล็กเยอะไปหมดเลยนะฮะ

แต่เรื่องอื่นก็ต้องตามกันต่อเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้พลเมืองดีเอง
ก็มีการเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจมากขึ้นเรื่อย
เบาะแสต่างมาก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับรูปคดีนะคะ
นี่แล้วเมื่อวานพบตรลงพื้นที่รบบุรีด่วนในช่วงหัวค่ำ

แล้วก็เช้านี้มีการเปิดเผยจากทางตำรวจในพื้นที่

ใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีการระดมมือดี
เป็นทีมสืบมือดีจากทั่วประเทศเลย
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณทัศนัยโคตรทอง
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรี

ข้อมูลทั้งหมดทั้งที่ทั้งสองท่านรายงานไป
รวมทั้งข้อมูลที่จากทีมสืบสวนทำงานในพื้นที่
แล้วก็จากที่มีประชาชนนั้นได้มาบอกข้อมูลกับตำรวจ
ทุกอย่างเป็นบ่อแสสำคัญซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมด
ตอนนี้ข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ

แต่ว่าไม่สามารถจะบอกลึกลงไปได้มากกว่านี้
เนื่องจากว่าเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทันครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอความร่วมมือจากประชาชน

อยากจะบอกว่าใครนั้นมีภาพจากกล้องหน้ารถ

อยากจะให้มอบหลักฐานให้กับตำรวจด้วย

ล่าสุดเมื่อสักช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจตรีนัทพลสุรสรนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีครับ
ได้แถลงข่าวความคืบหน้าของคดีบอกว่าตอนนี้
มีการระดมทีมสืบสวนมือดีจากทั่วประเทศ

เมื่อช่วงเช้าก็มีการประชุมกันแบ่งงานกัน
แล้วก็แบ่งโซนลงพื้นที่สืบสวนหาข้อมูล
และกำชับว่าเร่งรัดให้ทำงานอย่างรวดเร็วให้มากขึ้น

คำแนะนำแล้วก็การกำชับของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่มีการเดินมาเดินทางมาประชุมแล้วก็ให้คำแนะนำเอาไว้ครับ
ซึ่งตอนนี้การสืบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลในเชิงลึกได้

ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

ไม่ว่าจะเป็นรูปของใบหน้าของผู้ต้องสงสัยนะครับ
หลังจากที่มีการแชร์รูปภาพใบหน้าและข้อมูลว่านี่คือใบหน้าของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในโซเชียลยืนยันว่าไม่ใช่ตัวจริง
แล้วก็ขอให้หยุดการแชร์ภาพเหล่านั้น
เพราะถือว่าสามารถดำเนินการเอาผิดทางคดีได้ครับ
รวมทั้งตอนนี้ยังไม่ได้มีการขอหมายค้นไปค้นในพื้นที่ของทหารนะครับ
หลังจากที่อาจจะมีข้อมูลว่าคนก่อเหตุนั้นเป็นคนในเครื่องแบบหรือเปล่า

แต่ว่าถ้ามีหลักฐานแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงข้อมูลในค่ายทหาร
ก็สามารถที่จะขอหมายค้นแล้วเข้าไปตรวจสอบได้
โดยที่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็ย้ำว่าอย่าให้คุณผู้ชมนั้นอย่าไปแชร์ข้อมูลหรือภาพ
โดยที่ไม่มีการตรวจสอบเพราะว่าสามารถดำเนินการเอาผิดทางคดีได้ครับ
นอกจากนี้นะครับทางตำรวจยังฝากขอความร่วมมือไปยังประชาชนครับ
ใช้เส้นทางถนนบายพาสในวันที่เก้ามกราคม
ซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุในช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
คือก่อนและหลังเกิดเหตุนะครับ
แล้วขับรถผ่านเส้นทางนั้นคือรอบห้างโรบินสันลบบุรีครับ
แล้วรถของใครมีกล้องหน้ารถ
ตำรวจอยากให้นำภาพเหล่านั้นมาให้กับตำรวจตรวจสอบ

มีการเปลี่ยนชุดหรือว่าเปลี่ยนรถยนต์หรือไม่
หรือมีใครร่วมก่อเหตุหรือเปล่าครับ

ในการดำเนินการแล้วก็ในการตรวจสอบไล่ล่าคนร้าย
แต่ว่าจะไม่เปิดเผยข้อมูลของคนที่เข้ามาให้บ่อแส

ซึ่งหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ออกไป
ก็มีประชาชนนั้นโทรศัพท์เข้ามาแจ้งบ่อแสเป็นจำนวนมากครับ
ตอนนี้หลั่งไหลเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีการนำคลิปมาให้ตำรวจนั้นตรวจสอบนะครับ
ฝากว่าใครมีคลิปนั้นสามารถนำมาให้ตรวจสอบได้ครับ
และตอนนี้ก็มีการสอบปากคำพยานไปแล้วเกือบยี่สิบปาก
ซึ่งได้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ
รวมทั้งขอความร่วมมือไปยังร้านทองหรือว่าโรงรับจำนำหรือว่าประชาชนทั่วไปครับ
ถ้าใครได้รับการขายทองหรือว่าไปรับการซื้อทองมา
ให้รีบแจ้งตำรวจทันทีเพราะว่าต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นทองของกลางที่คนร้ายนั้น
ขโมยไปจากร้านทองภายในห้างโรบินสันนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงเย็นวันนี้ครับจะมีพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตสองศพ
จากเหตุการณ์นี้ครับคือน้องไททันในเวลา สิบหกนาฬิกา
รวมทั้งคุณกวางนะครับซึ่งเป็นพนักงานร้านทองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ซึ่งผมจะเข้าไปรายงานบริการให้ได้ชมกันนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรเมืองลบบุรีครับ

อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของผู้บาดเจ็บจากเหตุชิงทอง

ก็คือนางสาวสุภาวดีชุมสนิทนะครับ
แล้วก็นายประเสริฐคงศรีนายประเสริฐคงศรีเป็นรอปภคนแรก

ซึ่งเป็นสามีของนายนางสุภาวดีชุนสนิทนะครับ
และมีอีกคนนึงคือนางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้ว
อายุสามสิบสี่ปีถูกยิงที่หน้าอกขวาและมีเลือดออกในช่องปอด

คือตอนนี้อาการเธอน่าเป็นห่วง
ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
มาที่โรงพยาบาลจุลาลงกรกรุงเทพ
เมื่อเช้านี้นะครับเพราะว่ามีการไหลของโลหิต

ก็เลยแพทย์ตัดสินใจส่งตัวมารักษาต่อที่กรุงเทพนะครับ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บอีกสามคนตามรายชื่อที่ผมบอกไปเนี่ย
อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

แล้วก็เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ